ทำไมคุณปรินาคิดว่าตัวเองถูก ถูกบี้ทั้งทั้งที่เป็นพรรคพลังประชารัฐในในสมัยนี้คะ
มันไม่เกี่ยวกับภาคการเมืองไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านหรือฝ่ายไหนก็ตาม
อย่างเช่นแม่ธนทรเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะคะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาไม่ใช่รัฐบาลแต่เขาไม่ถูกดำเนินคดีอะไรเลย
เขามีพื้นที่ทั้งหมดสามพันกว่าไร่ดิฉันน่ะไปร้องตามที่ประชาชนมาร้องเรียนว่า
เขาเอาป่าไปครอบครองนะคะต่อมาคุณแม่ธนทรก็แถลงข่าวชัดเจนว่า
จะคืนให้เลยซึ่งเขาต่อสู้กันมาหนึ่งปีไม่คืนนะคะ
จนกระทั่งดิฉันเข้าไปแค่ไม่ถึงเจ็ดวันนะคะเข้าไปว่าว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ภายในไม่ถึงเจ็ดวันเขาคืนพื้นที่ป่าตรงนั้นซึ่งมันเป็นป่าเลยค่ะ
ไร่ให้กลับกลายเป็นป่าชุมชนให้กับพี่น้องประชาชนหมู่สิบสี่ลางบัวห้าร้อยไร่
ก็ยังเหลือสามพันไร่สามพันไร่นี่ก็มีการออกเอกสารสิทธิ์
ก็คือออกโฉนดในที่ป่าสงวนแห่งชาตินะคะดิฉันก็ร้องไปให้ตรวจสอบว่าออกได้ยังไง
ก็ยังไม่คืบนะคะในบรรยากาศที่ทุกคนบอกว่าคดีดิฉันช้านะคะ
คดีดิฉันเส้นใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้ลองดูลองเปรียบเทียบฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
แต่ดิฉันขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่ฝ่ายไหนนะคะดิฉันเป็นผู้แทนบ้านคนหนึ่งไม่ใช่เศรษฐีมาจากไหน
ที่ไม่ดิฉันไม่มีความสามารถจะดูแลใครได้นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะต้องเจออะไรอย่างนี้นะคะ
คุณปรินาคือจนถึงตอนนี้นะคะถ้าที่ฉันยืนตามที่กรมป่าไม้ต้องเดินหน้าต่อเนี่ย
คือยังไงที่ดินของคุณปรินาก็ลุกป่านะคะข้อเก่าหา
ใช่กล่าวหาดิฉันคนเดียว
คุณปรินาอาจจะอาจจะเปรียบเทียบได้แต่ประเด็นคือมันไม่ได้ทำให้ข้อกล่าวหาของคุณปรินาหายไปนะคะ
มันก็ต้องไปสู้กันว่าดิฉันลุกไม่ลุกนะคะเพราะในเมื่อมันมี พยานและมีเอกสารหลักฐานอย่างชัดเจน นะคะ
มันต้องสืบไปสืบไปก่อนสืบไปก่อนที่จะมาดำเนินคดีดิฉันด้วยซ้ำ
ที่ดินที่เป็นที่ที่ดินที่เป็นความอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปีไหนคะในชื่อปรินาไกรคุปอะค่ะ
ดิฉันจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะประมาณปีห้าสามหรือเปล่านะคะดิฉันไม่แน่ใจนะคะประมาณปีห้า
แต่ก่อนปีห้าสามไปห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบปีเลยมีผู้ครอบครองและเสียภาษีดอกย่า
แล้วก็มีการคือคุณไปดูแผนที่ทางอากาศก็ได้

ดิฉันกำลังจะบอกว่าคือถ้าสมมุตินับตามที่คุณปรินาบอก

ทีนี้คำถามคือตั้งแต่ปีห้าสามมาจนถึงตอนนี้

มันไม่ใช่รอดสิคะก็อย่างที่ฉันบอกไป
หน้าฟาร์มเป็นถนนใหญ่ขวาเป็นภูเขา
และล้อมด้วยแปลงเกษตรและพี่น้องประชาชน

แต่ว่าดิฉันถูกดำเนินคดีอยู่
ในสมัยที่เป็นสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ

ก็ไม่บุกลุกไม่ถูกกล่าวหาว่าบุกลุก

ดิฉันไม่ได้สนใจว่าคุณปรินาสังกัดพรรคการเมืองไหนนะคะ

คือถ้าคนอื่นไม่ใช่ปารีนาเนี่ย
คือเพราะความเป็นไกลคุกและเป็นปรินาด้วยหรือเปล่าที่ดินถึงไม่ได้ถูก

ไปมองการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐดีกว่า
ว่าเขาเลือกเลือกที่จะดำเนินคดีอะไรยังไงกับใครบ้าง
ใช่ไหมคะมันไม่ใช่ดิฉันคนเดียวมันมี ชาวบ้านที่ถูกดำเนินคดีอยู่เหมือนกัน
และไม่ถูกดำเนินคดีอยู่เหมือนกัน
อย่างปัจจุบันนี้ที่ดินในพื้นที่ ทั่วประเทศไทยนะคะที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เยอะมากเลย
ก็มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีและไม่ถูกดำเนินคดีเยอะมาก
และนี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
เอาอย่างนี้คือเนื่องจากเวลากระชับนะคะ
คือเรียนถามคำถามสุดท้ายคือคุณปารีนากำลังจะบอกเราว่า
เป็นเพราะว่าเป็นพักรัฐบาลหรือไม่หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นปารินาไกรคุปหรือเปล่า
ถึงเจอคดีแบบนี้ด้วยระยะเวลาที่ตัวเราเองมองว่ามันค่อนข้างสั้นกว่าคดีของคนอื่น
คำถามคือถ้าเรามองแบบนี้มาตลอดเส้นทางเรากะว่ารอบนี้เรารอดเหรอคะ
คือดิฉันน่ะไม่ได้ลุกป่าอยู่แล้วเหมือนกับพี่น้องประชาชนทั่วแผ่นดินนะคะ
แต่ที่ดิฉันถูกดำเนินคดีเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยเขาถูกดำเนินคดี
แต่เขาไม่ได้ตรวจยึดกิจการอย่างเช่นบางคนเป็นรีสอร์ทเลยด้วยซ้ำ
อยู่บนภูเขาเลยด้วยซ้ำแต่เขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขามาก่อนป่าหรืออะไรก็ตามแต่
คือแต่ละเคสแต่ละคนมันแตกต่างกันไปก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการต่อสู้นะคะ
แต่อย่างกรณีที่ว่ามันมีกระแสโซเชียลว่ามันมีการ
คุณลุงกับคุณยายไปเก็บเห็ดอะไรอย่างนี้ทำไมติดคุกนะคะ
ไอ้กรณีนั้นน่ะท่านอธิบดีอดีตอธิบดีกรมป่าไม้เขาเคยไปชี้แจงในกรรมการปปชแล้วว่า
คุณลุงกับคุณป้าสองคนนั้นน่ะนะคือเหมือนกับมันมีการตัดไม้สองไร่แล้ว
แล้วตอนไปพบก็คือมันมันเป็นมีเลื่อยมีอะไรไง
แต่ว่าพอตอนขึ้นสารต่อสู้คดีเนี่ยก็คือบอกว่าไปเก็บเห็ด
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสู้กันด้วยพยานหลักฐาน
สุดท้ายสุดท้ายเอาสั้นคิดว่าตัวเองรอดไหมคะ
รอดค่ะและไม่เกี่ยวกับภาคการเมืองไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
นะคะและดิฉันเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะถูกดำเนินคดีแต่เพียงผู้เดียว
ดิฉันฝากด้วยนะคะแม่ธนทรนะคะเจ้าหน้าที่รัฐถ้าดูอยู่นะคะ
ช่วยให้ความเป็นธรรมด้วยอย่าปล่อยให้เศรษฐีนีอย่างแม่ธนทร
ลอยนวลทุกวันนี้แล้วปล่อยให้ลูกชายมาเย้ยวอย่างนี้นะคะ
โดยที่ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ยังสามารถออกโฉนดในที่ป่าสงวนแห่งชาติได้
ยังสามารถลอยนวลลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้

แล้วเขาเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ลักษณะที่หมดสภาพป่าอย่างดิฉัน
ที่ได้กล่าวไปพื้นที่เขาเป็นพื้นที่ป่าเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้ประชาชนเอาไปทำประโยชน์แล้ว
พิงเขาเยอะเดี๋ยวดิฉันต้องเชิญคุณแม่เขามา
วันนี้หมดเวลาของรายการแต่เอาล่ะประเด็นของคุณปรินาที่ฝากไว้ก็
ก็เป็นการตรวจสอบกลับไปถึงหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายนะคะ
เวลามันน้อยถ้าเชิญมามาอีกไหมคะ
ได้ ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับ มาอีกหน่อยนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะ คะขอบคุณค่ะ